สาวคุณผู้ชมค่ะสาวเซ็กซี่คนนี้โบวี่อัธมา
ถูกจับตามองมีข่าวเมาส์ออกมาว่าไปกิ๊กกักกับพ่อม่ายป้ายแดงอย่างชาคริสแย้มนาม
ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็ลงทุนเฟซบุ๊กไลฟ์ไปเรียบร้อยแล้ว
แจงปฏิเสธว่าเรื่องที่ไปดินเนอร์กันใต้แสงเทียนไม่เป็นความจริงแน่นอนนะคะ
แต่ก็ยังมีคนออกมาบอกว่าเธอโกหก
งานนี้ค่ะ โบวี่จัดภาพคู่กับชายหนุ่มเข้าไปเลยดูซิว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นใครหวานใจตัวจริงหรือเปล่าค่ะ ไม่จบ
หลังนักแสดงสาวเซ็กซี่โบวี่อัธมา เฟซบุ๊กไลฟ์ชี้แจงข่าวลือดินเนอร์ใต้แสงเทียนกับพ่อม่ายป้ายแดงชาคริตแย้มนาม
แต่กลับไม่พ้นข้อครหาว่าโกหก เธอก็เลยโพสต์ภาพคู่ชายหนุ่มหน้าหวานคนหนึ่งลงอินสตาแกรมส่วนตัว
พร้อมกับข้อความสำหรับคนที่คิดว่าโบโกหกเรื่องข่าว คนนี้คือคนที่โบกำลังคุยอยู่ จบนะคะ
พร้อมกับแท็กไปยังไอจีใครคนหนึ่ง ซึ่งเจ้าของไอจีที่สาวโบวี่แท็กไปก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
แต่เป็นนักแสดงหนุ่มหน้าใหม่ โอมอิทธิศักดิ์ที่กำลังมีผลงานออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งอยู่
โดยเมื่อเข้าไปสำรวจ ไอ จี ของฝ่ายชาย ก็มีสาวโบวี่เข้าไปกดไลค์รูปให้แบบถี่ยิบ
พร้อมชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่ด้วย
ล่าสุดโบวี่ซึ่งมาร่วมงานแต่งงานของพอลลี่พรพันธ์ได้ชี้แจงข่าวมือที่สามชาคริตวุ้นเส้น
ต่อหน้าสื่อเป็นครั้งแรกว่า รู้สึกเครียดที่มีการตัดทอนถ้อยคำของผู้จัดการส่วนตัว
ที่ยอมรับว่าเธอไปทานข้าวกับนักแสดงหนุ่มรุ่นพี่ซึ่งไม่เป็นความจริง
ส่วนเรื่องรูปของหนุ่มคนสนิทที่ลง ไอ จี สาวโบวี่ยังขออุบรายละเอียดค่ะ
ให้สัมภาษณ์แทนว่ารับว่าไปกินข้าวจริงอันนี้รู้สึกเดือดร้อน
คือนางจะต้องปัดมาให้โบเป็นคนพูดเองอยู่แล้วตามหน้าที่ของนางใช่ไหมแต่แบบมันเหมือนพอโดนถามเยอะอะ
แต่ว่าจะเป็นใครเนี่ยให้นางมาตอบเอง

หลังไปอะพอมีข่าวเรื่องผู้จัดการออกมาให้สัมภาษณ์แทนเนี่ยพี่ชาคริตก็เลยมีเอ่อมีให้ให้ทางเขาติดต่อมาผู้จัดการโบที่รับสายแล้วเขาก็เลยคุยแบบอธิบายกันให้เข้าใจ

ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิด
ยังไงเดี๋ยวโบมามาตอบอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันค่ะ
เคลียร์ทีละประเด็นคุณค่ะประเด็นกับทานข้าวกับคุณชาคริสเนี่ย
เขาบอกว่าผู้จัดการส่วนตัวตอบไปยาวมากแต่ว่าถูกตัดทอนคำพูด
อ๋อ ก็เลยออกมาเคลียร์ ชัดๆอีกทีนึงส่วนประเด็นว่าชายหนุ่มคนนั้นคือใครเออ เหลือนิด เดียว ค่ะ

แต่ดิฉันแอบไปส่องในอินสตาแกรมชายหนุ่มคนนั้นนะว่าหนุ่มโอมน่ารักมากดูกรุบกริบ

เขาก็ออกตัวนะว่าแรงอยู่

เดี๋ยวรอผลสรุปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป